เจ้าอาวาสวัดแห่งหนึ่งที่อุดรธานีตบหน้าเด็กนักเรียนชายชั้นมห้า
ที่ไปอบรมจริยธรรมที่วัดนะคะสาเหตุก็คือเด็กนักเรียนชายคนนี้
สวดมนต์เบาไป เสียงเบาไปตบเสร็จ สวดมนต์เบาไป
พระถึงขั้นบอกว่าโดนกูตบแล้วได้บุญแล้ว
แล้วพระรูปนี้ยอมรับนะคะพี่อุ๋ยว่าเคยตบหน้านักเรียนคนอื่น
ที่เคยไปเข้าค่ายอบรมที่วัดแห่งนี้มาแล้วเหมือนกับเป็นการสั่งสอน
พระก็ยอมรับว่าทำแบบนี้จริงแต่ผู้ปกครองของเด็กไม่ยอมค่ะ
ผู้ปกครองของเด็กนักเรียนชั้นม ห้า ในอำเภอวังสามหมออุดรธานี
มาร้องกับนักข่าวบอกลูกชายชื่อว่าน้องโอมอายุสิบเจ็ดนะคะ
แล้วก็เพื่อนรวมแล้ว ยี่สิบเก้า คนไปเข้าค่ายอบรมจริยธรรม
ที่วัดป่าอนาลโยภูคอตั้งแต่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองวันหนึ่งคืน
เช้าวันศุกร์ที่สามสิบกันยายนก่อนกลับทุกคนก็มารวมตัวกันที่ศาลาการประเรียน
พระให้ท่องบทสวดมนต์แต่ว่าท่องบทสวดมนต์กันเสียงเบาไป
พระเลยบอกว่าสวดใหม่ แต่เจ้าอาวาสเดินมาใกล้ๆน้องโอมอะค่ะ
เอาฝ่ามือตบเข้าที่ใบหน้าด้านซ้ายน้องโอมหงายหลังล้มตึงไปเลยนะคะ
ตบเสร็จพระบอกว่าโดนกูตบแล้วได้บุญแล้ว โอ้โห
แล้วก็ให้ทุกคนนั่งสวดมนต์จนเสร็จนะหลังจากนั้นก็เลยรีบออกจากวัดนะคะ
แล้วน้องโอมบอกตกใจมากเสียใจมากไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้
คือตอนที่โดนตบวันแรกน้องบอกว่าปวดหัวจนนอนไม่หลับเลย
หมายความว่าโดนตบแรงนะคะไม่ได้โดนตบเบา
แต่น้องไม่กล้าบอกพ่อแม่จนถึงวันนี้ยังปวดหัวอยู่เลยนะคะ
แม่ของน้องโอมก็เลยบอกว่ารู้ข่าวจากแม่ของนักเรียนรุ่นน้อง
ไปอบรมจริยธรรมด้วยกันกับน้องโอม
น้องโอมไม่กล้าบอกแม่แม่รู้จักแม่ของนักเรียนคนอื่นอะ
แม่เองยังไม่เคยทำร้ายลูกแบบนี้ไม่เคยลงโทษลูกแบบนี้
คือตั้งแต่เล็กเนี่ยค่ะน้องโอมร่างกายไม่ค่อยปกติ
ศีรษะจะโตกว่าลำตัวก็กลัวว่าถ้าโดนตบเข้าไปแบบนี้
จนตอนนี้น้องยังมึนหัวปวดหัวอยู่เลย
อนาคตถ้าน้องมีอาการหนักกว่านี้แล้วมันเรื้อรังแล้วมันไม่หาย

ผู้ปกครองกับชาวบ้านไปเจอพระรูปนี้นะคะ
พระมหาสายันอภิปุญโยท่านเจ้าอาวาสวัดป่าอนาลโยภูคอ
มีตำแหน่งเป็นเจ้าคณะอำเภอฝ่ายธรรมยุทธ์

ท่านยอมรับเลยว่าตบเด็กจริงถือเป็นการสั่งสอน
เด็กที่มาอบรมที่นี่คนอื่นก็เคยถูกตบกันมาแล้ว
ผู้ปกครองบอกว่าแต่แบบนี้มันไม่ถูกนะ
วิธีการสั่งสอนมันมีวิธีอื่นที่ไม่ใช่การทำร้ายร่างกายกัน

สูงนี่มันหมายความว่าจังไดต้องมีข้อ
นั่นครูเรียนต่ำก็ต้องรู้ว่าเป็นพระไม่ตบเด็กน้อย
นี่คือการเจรจากันนะคะระหว่างผู้ปกครองเด็กกับทางพระที่ตบหน้าลูกชายเขาอะค่ะ
สุดท้ายคุยกันเป็นชั่วโมงนะคะคุณผู้ชม
เจ้าอาวาสรูปนี้บอกว่าขอจ่ายค่า ทำขวัญก็แล้ว กันอาตมาก็ ยอมรับ
ค่ารักษาพยาบาลให้น้องโอมก็แล้วกันสองหมื่นบาทนะ
ถ้าน้องมีอาการข้างเคียงอะไรในอนาคตพระรูปนี้ก็จะจ่ายเงินเป็นค่ารักษาพยาบาลให้เพิ่มเติม
ผู้ปกครองบอกว่าคุยกันแล้วในครอบครัวคุยกันมันมันไม่ใช่เรื่องตัวเงินอะเนาะ
เขาก็ไม่พอใจเขาก็ไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ที่สพวังสามหมอข้อหาทำร้ายร่างกาย
ติดต่อไปที่เจ้าคณะจังหวัดฝ่ายธรรมยุทธ์ด้วยนะคะอยากจะให้เอาผิดทางวินัยสงฆ์กับพระรูปนี้
ทีนี้เจ้าคณะจังหวัดอุดรธานีพระราชสารโกศลให้ข้อมูลกับนักข่าวแบบนี้นะคะ
บอกว่าในฐานะที่เป็นเจ้าคณะปกครองได้สอบถามเจ้าคณะอำเภอวังสามหมอแล้ว
พระรูปเนี้ยก็ตบเด็กจริงนั่นแหละแต่ ไม่ได้เกินกว่าเหตุ
พระราชสารโกศลท่านบอกว่าไม่ได้เกินกว่าเหตุ
เด็กที่มาอบรมเป็นผู้นำในการสวดมนต์ควรจะเสียงดัง แต่เด็กคงจะประหม่า
พระท่านก็เลยตบหน้าเด็กไปตบแรงหรือเปล่าตอบไม่ได้นะ
แต่อาจจะพลั้งมือตบหน้าเด็กไปจริงๆท่านเจ้าคณะจังหวัดตอบแบบนี้นะคะพี่อุ๋ย
แล้วท่านก็บอกว่าอยากให้ผู้ปกครองมาคุยกันมาพูดจากันดีสังคมชาวพุทธเรามีอะไรก็คุยกัน
ท่านก็ยอมรับว่าการตบเนี่ยก็อยากจะให้เด็กมีคุณธรรมใกล้ชิดกับวัด
ทำไมมันต้องเป็นเรื่องบานปลายขนาดนี้
แล้วท่านก็บอกอีกว่าพระที่ตบเด็กเป็นพระที่อยู่ในระเบียบวินัย

ปีก่อนนะมอบผ้าห่มให้ชาวบ้านเนี่ยสามร้อยกว่าผืนนะ
นักข่าวก็เลยถามแบบสรุปจบง่ายเลยว่างั้นขออนุญาตถามท่านตรงว่าแล้วมันผิดวินัยสงฆ์ไหม
เจ้าคณะจังหวัดอุดรธานีบอกว่า ไม่มีไม่ได้ผิดวินัยสงฆ์
ทำได้ก็แค่ไปตักเตือนพระที่ตบหน้าเด็กอะไปเอาผิดท่านไม่ได้ กรณีนี้ ในฐานะที่เป็นเจ้าคณะผู้ปกครองก็เพียงแค่
เตือนท่านว่าการจะทำสิ่งใดต่อไปนี้ จะทำโทษไม่ว่าจะเป็นทำโทษเณรก็ตามทำโทษเด็กก็ตามก็ควรจะให้อยู่ในขอบเขตไม่ควรจะให้เกินเลยคงจะเอาผิดท่านอะไร คงไม่ได้ อืมเอาผิดทางวินัยสงฆ์ไม่ได้แต่ก็ไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดคุณแม่ไปแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกาย
เนี่ยค่ะมันอาจจะเป็นความผิดทางอาญา

ทางวินัยส่งเขาไม่ได้บรรยัติเรื่องเรื่องไปตบเด็กอะไรไว้ก็จริงตรงนี้นะ
แต่ว่า มันต้องเตือนกันมากกว่านี้นะ
คือไม่ได้หมายความว่าประพฤติดีอะไรดีแล้วคุณจะไปตบเด็กอะไรอยู่ตลอดเวลาอย่างนี้ได้นะฮะ
ตบแล้วได้บุญอย่างนี้มีอย่างนี้ด้วยเหรอ